แวะไปดูเรื่องการเมืองหน่อยนะครับ
ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้และติดตามอยู่
มีผู้ที่ไปฟ้องร้องไปร้องเรียน
คุณปรินาไกรคุบสสรัชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ

ด้วยนะฮะ วันนี้คณะกรรมการปปชนะครับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติแถลงข่าวนะฮะเรื่องการพิจารณาคดีของคุณปรินานะครับโดยคณะกรรมการปปชมีมติชี้มูลความผิดนางสาวปรินาไกรคุป ใช่ค่ะ
สสรัชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐกรณีผิดจริยธรรมร้ายแรงนะครับ
จากการไปยึดถือครอบครองและใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐ
ในบริเวณเขาสนฟาร์มในพื้นที่หมู่หกตะบนรางบัว
อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีเป็นการถือครองโดยมิชอบ
พื้นที่เจ็ดร้อยสิบเอ็ดไร่คิดเป็นมูลค่าความเสียหายเป็นตัวเงิน
กว่าสามสิบหกล้านบาทตามที่กรมป่าไม้ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษเอาไว้
ปปชบอกว่าพฤติกรรมของนางสาวปารินาถือว่าเป็นการฝ่าฝืน
หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
กรณีเป็นสอสอกระทำการอันเป็นการขัดกัน
ระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม
และก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง
คณะกรรมการปปชเห็นควรให้เสนอเรื่องต่อสารดีกา
เพื่อวินิจฉัยกรณีดังกล่าวภายในสามสิบวัน
นับตั้งแต่ที่คณะกรรมการปปชมีมตินี้
สำหรับการชี้มูลความผิดทางอาญาของคณะกรรมการปปชนี้
ยังไม่ถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับจนกว่าจะมีคำพิพากษาของศาลนะฮะ
นั่นก็มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วตกลง คุณปรินาจะยังเป็นสสไหม

ตามกฎหมายปปชนะครับระบุว่า
กรณีที่ปปชมีการยื่นคำฟ้องไปยังศาล
ถ้าศาลท่านประทับรับฟ้อง
ผู้ถูกกล่าวหาต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งทันที ค่ะ
ก็ต้องรอให้สารท่านประทับรับฟ้องนะครับ
ขณะที่คุณปรินาวันนี้เนี่ย
ความจริงเนี่ยนัดกับสื่อมวลชนเอาไว้บอกว่า

ใช่ค่ะคุณปรินาก็นัดว่าเดี๋ยวตัวเองก็จะแถลงข่าวเหมือนกัน
หลังปปชแถลงนะแต่อันนี้เป็นตอนเช้าก่อน

เยอะที่สุดในโลกเลยแต่ว่าบ้านเราเนี่ยจะมาฮิตกันมาก
คลิปท่านนายกเนี่ยเดี๋ยวให้ดูแต่ดูที่คุณปรินาก่อน
สียงท่านนายกรัฐมนตรีอวยพรตรุษจีน ใช่ค่ะก็เลยเอาเสียงของนายกมาแต่ว่าเป็นหน้าคุณปรินา อวยพรทาง TikTok บรรยากาศอยู่ที่สภานั่นแหละนะฮะท่านผู้ชมครับ
วันนี้หลังจากปปชแถลงข่าวนะครับนางสาวปรินานะครับได้แจ้งต่อสื่อมวลชน
บอกว่าขอยกเลิกการแถลงข่าวที่บอกเอาไว้ว่าจะแถลงหลังจากปปชได้แถลงนะครับ
โดยบอกว่า จะยังไม่ขอให้ความเห็นใดเพราะถือว่า
กรณีที่ปปชชี้มูลความผิดว่าเป็นการผิดจริยธรรมร้ายแรงเนี่ย
นับว่าตนเป็นคนแรกในประเทศไทยที่ถูกดำเนินคดีในข้อหานี้
จึงยังไม่เข้าใจในข้อกฎหมายและต้องไปศึกษาอย่างละเอียด
ร่วมกับทีมทนายความก่อนเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด
เป็นผู้ชี้แจงรายละเอียดส่วนจะนัดหมายเพื่อแถลงข่าว
หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับทีมทนายความว่าจะให้ความเห็นอย่างไร
ผู้สื่อข่าวก็ถามสั้นว่าเออแล้วกังวลไหมเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
คุณปรินาบอกว่าก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายก็แล้วกัน

ส่วนนายทศพลทนายความคุณปรินาเนี่ยบอกว่า
เดี๋ยวต้องไปศึกษารายละเอียดข้อกล่าวหาของปปชก่อน
เรื่องการแถลงการชี้แจงเนี่ยเดี๋ยวเป็นภายหลังก็แล้วกัน

ทีนี้วันนี้มีอีกคลิปหนึ่งของคุณปรินาเนี่ยคนก็เห็นกันเยอะ นะฮะ ค่ะ
เป็นคลิปที่ลงเอาไว้หลายวันแล้วล่ะ
นะครับแต่อยู่ในเพจเฟซบุ๊คของคุณปรินานะฮะ

ทีแรกเห็นนี่ตกใจจะเปิดประตูบ้านอยู่แล้ว ค่ะ
ทีแรกคิดว่าเออหมงหมาที่ไหนเอาเสือจริงนะฮะ
มีเสียงนะฮะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับฟังหน่อยนะฮะ เอาเสียงขึ้นหน่อย
ประตู เอาละเอาละเอาละเอาละ เอาละเอาละเอาละ เอาละใจเย็นเอาละใจเย็น เอาละใจเย็นเอาละใจเย็นเอาละ เอาละเอ้ยเอาละใจเย็นนะเอาละนะ เอาละจะกลับบ้าน เฮ้ยตรงนั้นมีทางออกนะ มาตรงนี้ดิมาตรงโกงนี่ดิ เอาละเอาละ
มาตรงนี้ดิทาบนี่เลยดิหนูทาบนี่เลยดินี่มันเล็กนะ
นี่ฮะ ใน เฟซบุ๊ก ของคุณปรินา ค่ะ ใช่ค่ะในคลิปนี้จะได้ยินเสียงเรียก
ออร่าออร่าคือชื่อของเสือนะคะ ใช่เสือเลี้ยงไว้ในศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์อะค่ะ ชื่อออร่า
เจ้าหน้าที่เขาตั้งชื่อไว้ให้ โอ้โหรวมมาอย่างนี้น่ากลัวนะ นะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณปรินาเนี่ยบอกในเฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับบอกว่านี่เป็นเสือที่หลุดเข้ามานะครับ
จับได้ที่ฟาร์มไก่ของปารีณา พี่น้องชาวตำบลรางบัวสบายใจได้แล้วนะคะ ราตรีสวัสดิ์อ่าเหมือนกับบอกว่าเจ้าหน้าที่มาจับได้แล้ว หลังจากที่หลุดไปแล้วก็ชาวบ้านก็เป็นห่วงกัน ค่ะ นะคะ อืม
ก็ไล่กันจนเจอ ค่ะอ่าไหนๆก็พูดถึง ติ๊กต็อก นะคะไปดู ติ๊กต็อก ของนายกรัฐมนตรี
คลิปแรกของท่านนายกรัฐมนตรีผ่านแอปพลิเคชันนี้นะคะ ในเทศกาลตรุษจีนนะครับ
ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลได้ดลบันดาลพรให้พี่น้องชาวจีนและคนไทยเชื้อสายจีน
ได้มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงอุดมด้วยลาภยศและมั่งมีสีสุขทุกประการนะครับ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้เนื่องในเทศกาลตรุษจีนนะครับ
วยพรตรุษจีนค่ะ สิบหก วินาทีได้นะคะ ผ่าน ติ๊กต็อก ที่ใช้ชื่อว่าไทยคู่ฟ้านะคะ
เป็นคลิปแรกที่ท่านนายกรัฐมนตรีโพสต์ในแอปพลิเคชัน ติ๊กต็อก นะคะ ครับ
เป็นช่องทางการสื่อสารช่องทางใหม่ที่เพิ่มเติมขึ้นมา
คนจะได้เข้าถึงได้มากขึ้น แต่มันเลือกได้นะว่า

คือสำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
บอกว่าท่านนายกควรจะใช้แอปพลิเคชันนี้ด้วย

ก็บอกลุงตู่ว่า

ใช่ไหมคะ ค่ะ จะได้ฟังยาวๆหน่อย ทุกผู้ชม